ถ้าสมมุติว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่ง

ภาพที่เห็นคือผู้หญิงใส่ชุดไทยเต็มยดเลยค่ะ
ยืนรอแล้วก็ทำท่าเหมือนจะแบบมาทำคลอดให้คุณ

โพเพเนี่ย ตกจะเอ้ยแม่แม่ย่านางหรืออะไรหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ก็สวมชุดผ่าตัดด้วย
นี่คือนักศึกษาแพทย์ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไม่มงจะงงมาก
โพสต์ภาพนี้ไว้บอกว่าภาพชวนสยอง
คือต้องบอกก่อนว่านักศึกษาแพทย์คนนี้สวยมากเลยนะ
แล้วประเด็นคือเขามีคิวเข้าประกวดนางนพมาศ
วันนั้นมันวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน

นางงามก็ต้องประกวดสอบก็ต้องสอบ

แฮชแท็กไม่มงจะงงมาก
หลายคนก็เข้ามาขำกัน หัวเด็กโผล่ออกมาด้วยอะ

แต่หลายคนพอเห็นภาพนี้ปุ๊บคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันขำขันใช่ไหม
มีบางคนบอกว่าเดี๋ยวเหมือนที่คุณร้องกันนั่นแหละ

หัวตุ๊กตา อ๋อซอเป็นเคสแบบ
อบเฉยไม่ได้ทำคลอดจริง
เพราะถ้าทำคลอดจริงไม่ได้มา

ยกเว้นแบบฉุกเฉินเหมือนที่ว่า
ไปเจอกลางทางแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ก็เรื่องหนึ่ง
ตกใจหมดเลยนึกว่าเป็นอย่างนั้นจริง

วันนี้ฉันฉันไม่กล้าออกมาดูโลกเลยนะ แต่ประเด็นคืออยากรู้ว่าน้องเขาชนะการประกวดไหม
เออนั่นน่ะสิสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใน